โอเคค่ะกลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันกันต่อนะคะกับน้องเต๋อหรือเจ๊คิมมี่ของเรา คุยกันมาพอสมควรนะคะค่อนข้างรู้แล้วว่าเป็นผู้ชายอารมณ์ดี ตลกแล้วก็มีมุมขรึม มากอารมณ์ เอออืม อืม เจอสกปรก และสกปรกมาก แล้วสก
แต่เขามีมุมขลึมบางอารมณ์นะก่อนที่จะพูดอะไรอย่างนี้เขาดูแบบ เอาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าคนจะกล้าแบบว่ามาคุยเล่นแย่กับเขาได้อะ
ถ้าสมมุติแบบไม่เคยรู้จักกันแล้วแบบเฮ้ยพี่พี่ตลกอะไรอย่างเงี้ยพี่อาจจะแบบโดนโดนกลับมาอะไรอย่างงี้ถูกปะ
แต่ก็ไม่นะครับไม่ไม่แต่จะเป็นคนเงียบแต่หมายถึงว่าถ้าจะมาเล่นด้วยเขาก็มาเล่นกันนะ
เป็นคนนิ่งเป็นคนนิ่งแล้วก็ตลกอารมณ์ดีเอาเป็นว่าหัวใจยังว่างหรือเปล่า

ปีแล้วครับ ไม่มีแฟนเหรอไม่เชื่อ
อะไรมันจะนานขนาดนั้นสามปีเป็นไปไม่ได้หรอก
แล้วจริงอยากจะบอกว่าเมื่อสามปีสี่สี่
หน้าตาไม่ดีก็ต้องรอเลยนะ

เขาเลิกเราเราเลิกเขาหรือยังไงไปกันไม่ได้

แล้วสเปคล่ะสเปคสเปคเป็นยังไง
สเปคก็ปกติครับ

รู้มาว่าต้องพูดได้มากกว่าสองภาษา

เพราะว่าเราก็มีสังคมเรามีเพื่อนของเรา

เออ อังกฤษอิตาเลียน

พูดไปทำไม รู้รู้ไปทำไมภาษาอิตาเลียน

แต่อาพิษเนี่ยพูดได้สามภาษานะ

ใจ และอะไรอีกและอะไรอีก

เอาเป็นว่าเราเนี่ยพูดได้กี่ภาษานะสาม

ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ก็เลยได้ไปใช่ฮะ อ๋อ นี่ไงติดการแต่งตัวมาจากอิตาเลียนอะไรเงี้ยใช่

พร้าวอะ เมืองอะไรที่คุณไปอยู่เนี่ย

ก๊อก ฉันชื่อคิมมี่ฉันไม่ได้เป็นเกย์นะ

หน้าตาแบบไปหมดเลยอะ

อะไรบอกก่อน

เลย อ๋อเหรอ มันได้แค่คำว่าปังของเนี่ยแหละ

เออ อ๋อปากต้องแบะล่างเนอะ

สเปคสาวเนี่ยคือต้องแบบสูงไหมขาวไหม ขาวใช่ไหมเมื่อกี้พูดขาวมาละ เอ่อก็

เราก็เชื่อว่าคนอย่างคุณต้องจีบสาวติดบ้างแหละวะ

เชื่อว่ามันคงไม่โสดไปถึงปีที่สี่แล้ววะ

เหรอ อยากรู้อยากรู้จีบจีบผู้หญิงยังไงอะประหลาดขนาดนี้
สมมุติแบบ นอกจากอ่าแหม ผมไม่เคยจีบ อ่านอก

ก็เวลา ก็ปกติ
คนไม่รู้จักกันอย่างนี้คุณจะกล้าเดินมาขอเบอร์ป่ะ?

มันเป็นลายที่แบบผมเก็บเอาไว้ใช้เวลาเป็นอาวุธลับในรายการแล้วผมหมดชีวิตแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้โทษ โทษเราไม่ได้นะ เขารู้หมดแล้ว

เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ได้ในรายการแม่บ้านประจันบานนะคะ
รายการแม่บ้านประจันบานวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวนะชีวิต
Con questo programma แม่บ้านประจัญบาน Per oggi, arrivederci. Yeah. ได้ เอาให้ยิ่งใหญ่ เหมือนคิมมี่ คุณปิดให้มันยิ่งใหญ่หน่อยดิ เอาให้ยิ่งใหญ่ อย่างเงี้ยค่ะ Ci vediamo, ci vediamo.